เรามีผลการแข่งขันฟุตบอลโตต้าไทยลีกมาฝากกันนะครับ
หลังจากที่หยุดพักโปรแกรมให้กับทีมชาติไทย
ในการแข่งขันฟุตบอลชิงถ้วยพระราชทานคิงส์ครับ
ย้อนไปดูนะครับผลงานอันยอดเยี่ยมของบุรีรำที่ยึดจ่าฝูงอย่างเหนียวแน่น
โปรแกรมนะครับเราไล่ตั้งแต่คู่ของการท่าเรือนะครับ
อดีตกุญสือของการท่าเรือในชุดแชมป์ฟุตบอลถ้วยนะครับ
ยุคเริ่มต้นของการกลับมาโด่งดังในไทยลีก
บอลเปิดจังหวะนี้ครับนาทีสามสิบเก้า ประกรณ์เปรมพักนะครับ

จากนั้นครับนาทีสี่สิบสี่ปกรณ์กดเต็มข้อครับหน้าเขตโทษครับ
โอ้ไกลอยู่เหมือนกันนะครับเพราะว่าบอลเนี่ยออกไปทางด้านขวาครับ
เสียบเสาแรกเด็ดขาด สองศูนย์ ครับครึ่งแรก

และอีกสองนาทีครับ นูรูนศรียางเกมครับทำชิ่ง กับทางประกรณ์เปรมพักนะครับ
แล้วก็หลุดเข้าไปยิงปิดท้ายให้กับการท่าเรือชนะเด็ดขาดสาม
หนึ่ง อุปกรณ์นี้มาอยู่ในฟอร์มที่ดีเลยนะครับ
แชมป์เก่าแล้วก็จ่าฝูงที่ยังไม่แพ้ใครครับ

ศูนย์ สุดยอดนะครับยอดดาวยิงที่น่าจะถูกพูดถึงไปอีกนานนะครับในวงการฟุตบอลไทย
เคลียร์บอลไม่ขาดครับ ไปถูก
มาร์คฮัตแมนครับยิงเข้าไปให้กับอุบลตีเสมอหนึ่งต่อหนึ่ง
มีงานเข้าให้เห็นเหมือนกันนะครับทางทีมเยือน
ก่อนที่นาทีสามสิบห้านฤบดินวีรวัฒโนดมครับ
และครึ่งหลังครับนาทีห้าสิบเอ็ดจากฟรีคิกครับ
นัทธวุฒิเจริญบุตรโฉบเข้ามายิง

ผู้สินมองว่าบอลข้ามเส้นไปแล้วครับ
อุบลตีเสมอ สองสอง
มุมนี้ก็ยังไม่ชัดเท่าไหร่นะครับ
แต่ว่าในเมื่อเป็นประตูไปแล้วครับ

สายอยู่แล้วก็โอ้โหหาตำแหน่งจนได้ครับ
พาทีมเก็บสามคะแนนครับบุกมาชนะอุบล

ที่ให้ทางโค้ชใหม่สันติชัยเผือกนะครับ

ก็บุกชนะนครราชศรีมา

ทีสี่สิบเจ็ดทำให้สวัสดิ์แคทนะครับ
โคราชเนี่ยแพ้ในบ้านนัดแรกในซีซั่นนี้
ส่วนเมืองทองก็ขยับขึ้นมาอยู่ที่ห้าของตารางนะครับ
อีกหนึ่งทีมครับชลบุรีเปิดบ้านต้อนรับราชบุรีครับ
ที่ยังใช้สมชายไม้วิไลรักษาการคุมทีมข้างสนามต่อไปเหมือนกันนะครับ
นาทียี่สิบธนชัยหนูราชนะครับ
ออกมาตัดบอลจากลูกเตะมุมไม่ดี

เจลซามี่ครับยิงเข้าไปให้กับทีมเยือน
นำหนึ่งศูนย์ในช่วงครึ่งแรก
จากนั้นครับครึ่งหลังนาทีห้าสิบแปด

เจอซามี่สกัดบอล ไปโดนทางฟิลิปโรเลอร์ครับ
ลูกแบบนี้ไม่ตั้งใจด้วยกันทั้งคู่ครับ
แต่บอลที่โดนเหมือนเข้าข้อครับแรงมากครับ

แต่ว่าบอลมันโดนเหลี่ยมพอดีครับ

จากนาทีหกสิบกฤษฎานนท์ชัยครับ

ปัดบอลมาเข้าทางของวรชิตกนิษฐ์ศรีบำเพ็ญยิงสวนเข้าไปครับ
ชลบุรีแซงชนะสองประตูต่อหนึ่งครับ
ไปดูสีสันของราชนาวีกันดีกว่าครับ

ละครบุภเพสันนิวาสครับที่กำลังติดลมบนทั่วบ้านทั่วเมืองครับ

พร้อมกับบทพูดในการเชิญชวนแฟนบอล

เจ้าจะไปเชียร์ไพร่พลทหารน้ำกับข้าด้วยหรือไม่

ขายไอเดียนะครับไม่ได้ขายโปรดักชั่นนะครับ

อาจจะมีคนสนใจทำตามอีกก็ได้ครับ

ราชนาวีก็ถูกสุโขทัยบุกมานำก่อนครับ
แต่ทหารน้ำครับก็ตามตีเสมอได้ หนึ่งหนึ่ง นะครับจากกาเบรียลป๊อกนาทีที่ สิบเก้า ครับ
และเนลซันโมนิยายิงจุดโทษให้กับสุโขทัยนำอีก สองหนึ่ง นาที สามสิบ
แต่ครึ่งหลังครับราชนาวีตีเสมอ สองสอง นาที ห้าสิบห้า จากการทำเข้าประตูตัวเองของทางณรงค์ฤทธิ์บุญสุขครับ
และนาทีหกสิบหกชุดชนะนำคณิสรครับหลุดเข้าไปยิงกับราชนาวีแซงนำ สามสอ
มาจนได้ครับฤทเดชออนเจ้าครับ
สุโขทัยมีโอกาสในการตีเสมอแต่ว่าเดซันโบริยาเลือกยิงจุดโทษจังหวะนี้ด้วยการชิปและบอลไปชนคานครับ
ทำให้ราชนาวีนั้นชนะแบบสุดมันครับโอ้เก็บสามแต้มได้
ส่วนผลในคู่อื่นที่เหลือครับประจวบนะครับ
เสมอกับแบงคอก หนึ่งต่อ หนึ่ง สุพรรณบุรีชนะโปรลิสเทโร สอง
ผ่านเจ็ดนัดครับบุรีรำสิบเก้าแต้มนะครับยังนำอย่างเหนียวแน่นกัน
ท่าเรือกลับมารองจ่าฝูงนะครับสิบหกคะแนน
ที่สามเป็นประจวบได้สิบสามแต้มนะครับแต้มเนี่ยเท่ากับทางสุโขทัยแล้วก็เมืองทอง
แต่ว่าอยู่ที่๓เพราะว่าบวกอยู่สี่ลูกนะครับได้สิบเจ็ดเสียสาม
ขณะที่สุโขทัยก็บวกเท่ากันสี่ลูกนะครับแต่ว่ายิงได้น้อยกว่า
ยิงได้สิบห้าเสียสิบเอ็ดและเมืองทองนะครับลบอยู่สามประตูนะครับ
แต้มเท่ากับทั้งสองทีมก็ยังลุ้นกันสนุกนะครับในช่วงต้นซีซั่นครับ